เอามาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็เป็นข่าวใหญ่
ข่าวใหญ่ในวงการผู้ที่รักสวยรักงามรักความงาม
เชื่อว่าสาวขนลุกกันหลายคนเลยพอเห็นข่าวนี้
เพราะว่าไม่คาดคิดว่าผลิตภัณฑ์ที่มีดาราดังหลายคน
ไอดอลที่เป็นที่รู้จักหลายคนมาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย

ก็โอ้โหพรีเซนเตอร์แต่ละคนพูดชื่ออะไรดีไหมคะ
เดี๋ยวก็มีเอ่ยชื่ออยู่แล้วในนี้เดี๋ยวท่านตามข่าวเพราะว่าเขาให้สัมภาษณ์มาด้วย
แต่ว่าดูความคืบหน้าของวันนี้ก่อนนะฮะ
เครื่องสำอาง หรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมความงามอาหารเสริมต่างในเครือข่ายของ
แล้วก็เงียบหายไปหลายคนก็สงสัยเหมือนกันว่าหายไปไหน
วันนี้มีไปตรวจเพิ่มนะครับท่านผู้ชมครับเอาล่าสุดของวันนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวย้อนให้ดูแล้วก็ไปฟังดาราพรีเซนเตอร์ต่างที่เขาออกมาพูดด้วยนะครับ
วันนี้ครับเมื่อช่วงเช้าพลตำรวจรีอังกูลคล้ายคลึง
ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสามพร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกสง่าเอี่ยมงาม
รองภูมิกับการสอบสวนกองกำกับการ๔
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.
นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นโรงงานแห่งหนึ่งอยู่ที่คลองหลวงปฐุมธานี
พื้นที่นี่ประมาณสามไร่นะครับ
เป็นบริษัทที่ผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มได้ก่อนหน้านี้อ้างว่า
เป็นผู้ผลิตอาหารเสริมแอปเปิ้ลสลิม สลิมมิ้วแล้วก็สโนมิ้วให้
ทั้งสามผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ในเครือของเมจิกสกิน ปรากฏว่าสถานที่ดังกล่าวนี้ก็
ไม่ได้ระบุเอาไว้ในฉลากข้างกล่องของของสินค้าของเมจิกสกินเลยนะ ค่ะ
เพราะว่าเมจิกสกินเนี่ยสินค้าต่างผลิตภัณฑ์ต่างของเขาเนี่ย
ฉลากระบุว่าผลิตที่จังหวัดนครราชศรีมา นี่โรงงานไปอยู่ที่คลองหลวงปฐุมธานีนะครับ
จากการตรวจค้นโรงงานก็เจอนายอธิวัฒน์พรมจีน ที่รับว่าเป็นผู้ถือกุญแจโรงงาน
อ่าบอกว่าวันนี้วันหยุดไม่มีเจ้าหน้าที่มาทำงานอ่า
เจ้าตัวก็ให้เข้าไปตรวจค้นอย่างดีนะครับเปิดให้เข้าไป
เจ้าหน้าที่ตรวจค้นอยู่สักชั่วโมงกว่า ไม่เจอผลิตภัณฑ์สามยี่ห้อที่ผู้ต้องหาเขาอ้างว่าผลิตอยู่ที่เนี่ยนะครับ
อยู่หลังโรงงานประมาณยี่สิบถึงสามสิบซอง ข้างฉลากก็ระบุว่า

เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบครับว่าเอ๊ะแล้วปฐุมธานีที่นี่เขา
เป็นสถานที่ทำอะไรยังไงนะครับถ้าผลิตที่นี่ทำไมไปอ้างที่อื่น
เดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
เพราะว่ามีคนร้องเรียนมาเยอะนะครับ นอกจากนี้ยังพบผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ชื่อว่า
ก็มีความผิดเรื่องฉลากข้างกล่องเหมือนกันตามกฎหมายก็ต้องอ่า
มีการเรียงสารประกอบจากมากไปน้อยแต่ผลิตภัณฑ์นี้ไม่เรียงลำดับอะไรเลย
ก็มีความผิดตามพรบอาหารมีโทษปรับไม่เกินสามหมื่นบาท

ทั้งสามอย่างเนี่ยไม่พบที่นี่ ไม่พบนะฮะไม่พบซองไม่พบ
จะไม่พบนะฮะ เราต้องการพบสามอย่างนี้เพื่อจะนำไป ประกอบ
คดีนะครับไม่พบนะครับแต่เราพบเราพบ
แต่ในในซองเนี่ยเขาบอกว่าผลิตที่โคราชตรวจสอบต่อไปว่าที่นี่ผลิตหรือเปล่า
ถ้าผลิตทำไมถึงไปบอกว่าผลิตที่โคราช อันนี้คือความผิดที่พบใหม่ พบใหม่นะฮะ
อันนี้ไม่ไม่ใช่คดีเก่านะครับพบใหม่อันที่สองนะครับอเล็กเนี่ยนะครับ
อเล็กเนี่ยนะครับ ของชนิดเนี้ยเราไปพบ เราไปพบที่นะฮะ
เราไปพบที่ บ้านของผู้ต้องหานะครับ
ที่ผิดเรื่องฉลากนะฉลากตามกฎหมายอาหารเสริมต้องเรียงลำดับจากมากผ่านน้อย
คือปริมาณนะปริมาณจากมากผ่านน้อยอย่างนี้มันไม่เรียงปริมาณ
ปรับไม่เกินสามหมื่นบาท ตามพรบอาหารนะฮะ
เมื่อกี้จะได้จะได้ตอบได้นะว่าไม่ต้องไปตรวจสอบแล้ว
พบ อยเป็นไง

เจ้าหน้าที่ไปเจอผลิตภัณฑ์คล้ายกับปุ๋ย

ข้างฉลากระบุไว้ว่าผลิตที่โรงงานแห่งนี้
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าก็ต้องตรวจสอบอีกครั้งอยู่ดี
ว่ามีการขออนุญาตผลิตที่ถูกต้องหรือเปล่า
เพราะถ้าไม่มีการขออนุญาตก็ต้องถูกดำเนินคดีแน่นอน
เพราะโรงงานที่ผลิตอาหารเสริมแล้วเนี่ย
จะผลิตปุ๋ยควบคู่ไปด้วยต้องมีการขออนุญาต

นั่นน่ะสิมันดูมันดูมันอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงนะคะ
เพราะเขาบอกเลยว่าขั้นตอนและเครื่องจักรมันต้องแยกกันชัดเจน
ปุ๋ยกับของบริโภคมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะ
มีลักษณะเหมือนปุ๋ยซึ่งปุ๋ยต้องขออนุญาตผลิต
ตอนนี้ก็ขออยู่ระหว่างตรวจสอบเขาว่าเขาจะผลิตหรือไม่
ถ้าผิดก็ถ้าไม่ขออนุญาตก็ถูกเลยหนึ่งดี

เข้าใจไหมฮะได้หมดแต่เขาอนุญาตผลิต

รวมกันต้องแยก นะเพราะว่าของทานกับของของของปุ๋ยเนี่ยมันมันมันมันไม่ผลิตรวมกันอยู่แล้ว
แต่ถามว่าอันนี้เขาผลิตหรือเปล่าเนี่ยเขาเขียนว่า
เขาเขียนว่าผลิตโดยที่นี่ ผลิตโดยที่นี่
เราก็จะไปดูว่าที่นี่เนี่ยอนุญาตให้ผลิต หรือไม่ หรือไม่

จากการตรวจค้นก็เจอเอกสารสั่งผลิตสลิมมิ้วหนึ่งล้านซอง
ซึ่งนายอภิวัฒน์ผู้ถือกุญแจโรงงานบอกว่าเอกสารนี้เห็นวางอยู่หลายเดือนแล้วค่ะ
ไปสอบปากคำผู้ต้องหาก็มีการอ้างถึงสถานที่ผลิตหลายต่อหลายที่
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าไม่ได้ผลิตเองทุกผลิตภัณฑ์
ถึงแม้จะมีโรงงานเป็นของตัวเองก็ตาม

ถ้าผลิตสินค้าที่ไหนก็ต้องเป็นสถานที่นั้นจริง

ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็มีการแจ้งข้อหาร่วมกันช่อกงกับผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
ก็ต้องตรวจสอบทรัพย์สินที่ตรวจยึดด้วยว่าเข้าข่ายเรื่องของการฟอกเงินหรือเปล่า ปลอมรวมไปถึงถ้าถ้าเรื่องของปคบก็ไปรวม
ปลอมรวมของ ช่อโกงช่อโกงประชาชนนะครับรวมไปถึงกฎหมาย อะไรอะ ฟอกเงินนี่ไปไปยึดไปยึดของเข้าไปแล้วเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีฐานของความผิดอยู่แล้วนะครับ
ตอนนี้เราก็มาหาพยานหลักฐานเพื่อให้เพื่อให้สมบูรณ์เท่านั้นเอง
นี่ตำรวจเขาก็พาสื่อมวลชนไปดูของกลางนะครับ
ตามหมายจับคดีช่อกงประชาชนที่สารให้หมายจับไว้แปดคนนะครับ
จับไปได้สามวันนี้มีมอบตัวเพิ่มอีกสามทำให้เหลืออีกสองนะครับ
โดยทั้งหมดก็มีของกลางพวกอุปกรณ์ผลิตเครื่องสำอางปลอมสมุดจดสูตรสินค้า
ส่วนผสมครีมต่างฉลากปลอมผลิตภัณฑ์ปลอมสินค้าอาหารเสริมหลายชนิด
ก็เป็นลักษณะของการโฆษณาชวนเชื่อเกินจริงด้วยนะครับ
ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งผิดกฎหมายเนื่องจากไม่ได้รับใบอนุญาตจากออย.
กระบวนการผลิตก็ไม่มีมาตรฐานเป็นการทำมือทำกันเองนะครับ
ไม่มีการรับรองอะไรทั้งสิ้น สูตรที่ผสมในผลิตภัณฑ์ก็เป็นการคิดเองผสมเอง จดสูตรกันเอง
โดยไม่คำนึงถึงอันตรายของผู้ที่เอาไปใช้ สลากต่างที่เอามาติดก็ผิดกฎหมาย

ค่ะ แต่ละสินค้านั้นเนี่ยนะครับจะต้องมีสูตรเฉพาะของตัวเองนะครับ
ไม่ใช่ ไปหยิบสูตรของผู้อื่นมาแล้วก็เอามาบรรจุเอามาผสมนะครับ
ซึ่งแม้กระทั่ง สูบผิดไปก็อาจจะทำให้ นะครับผิวพรรณเนี่ยเสียหายได้นะครับ
อะไรใส่มากเกินไปใส่น้อยเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ที่เกิด
ผื่นแดงเกิดบวมเกิดคันอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ
เกิดจากสาเหตุที่ใช้สูตรไม่ถูกต้องนะครับ
ส่วนดารานักแสดงก็หลายท่านนะครับ

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกมาให้ปากคำ
ว่าเป็นผู้ที่ไปมีส่วนร่วมในการทำผิดหรือเปล่า
หรือว่าก็แค่เขาจ้างมานะฮะซึ่งหลายท่านก็เริ่มออกมา
ชี้แจงกันแล้วมันมีเรื่องของผู้ที่เขาเสียหายเยอะด้วยนะ
ใช่เพราะคดีนี้เนี่ยมันโดนช่อกงช่อกงประชาชนที่คดีหนักด้วย
เพราะเขาเป็นลักษณะของการให้มาเป็นตัวแทนขายใช่ค่ะคนเป็นตัวแทนขาย
สำคัญในเรื่องของพวกอาหารเสริมผลิตภัณฑ์เหล่านี้เลยก็คือ อย. ตอนนี้เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
เขาออกมาบอกเลยนะคะว่าสั่งระงับการผลิตแล้วก็ขายเครื่องสำอางทุกรายการ
จดแจ้งในนามของบริษัทเมจิกสกินที่นครราชศรีมาแล้วเขาบอกกว่า สามร้อย รายการ
รวมถึงเขาสั่งเพิกถอนใบรับจุดแจ้งเครื่องสำอางเหล่านี้ด้วยนะคะ
ก็เป็นคำสั่งออกมาจากนายแพทย์วัญชัยสัตยาวุฒิพงศ์ค่ะ
เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าออย.
เขาบอกเลยว่าสำหรับการดำเนินการทางกฎหมายกับบริษัทเมจิกสกินเนี่ย
ตอนนี้สั่งระงับการผลิตและขายเครื่องสำอางทุกรายการ
ที่ถูกจดแจ้งในนามของวรรณภาพวงศลหรือว่าเจ๊เฟิร์น

เพราะว่าอย่างที่บอกเลยสถานที่มันไม่ตรงตามที่จดแจ้งเอาไว้

การเพิกถอนใบรับจดแจ้งเครื่องสำอาง แล้วก็เรียกเก็บคืนเครื่องสำอางที่จดแจ้งในนามของนางวรรณภา และที่จดแจ้งในนามบริษัท
โทษเนี่ยจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบ ปี แล้วก็ปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาทก็ออกมาเตือนเอาไว้เลย
แต่ถ้าหากกรณีสินค้านั้นเนี่ยไม่ได้แสดงเลขสารบบอาหาร ยังถือว่าเป็นการแสดงฉลากไม่ถูกต้องอยู่ดี ก็มีโทษปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะมีหรือไม่มีก็ถือว่าผิดกฎหมายนะคะ ครับ
นอกจากนี้ยังเตือนผู้ประกอบการอีกด้วยว่าอย่าลักลอบผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วก็เครื่องสำอางโดยผิดกฎหมาย รวมถึงเหล่าพรีเซนเตอร์ก็เหมือนกัน เพราะถ้าหากมีส่วนเกี่ยวข้องกับการจำหน่ายหรือโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ผิดกฎหมายเนี่ยก็จะต้องโดนดำเนินคดีทางกฎหมายด้วยค่ะ
ครับ ส่วนผู้บริโภคเองโอ้โหอันนี้ต้องระมัดระวังเลยการซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยอย่าไปหลงเชื่อสรรพคุณที่อวดอ้างเกินจริงเพราะจะนอกจากจะเสียเงินโดยไม่จำเป็นแล้วเนี่ยอันตรายอาจจะถึงตัวด้วย อ่าก็ของเครือข่ายบริษัทนี้เขาดังนะฮะ คนใช้เยอะนะครับทีนี้ท่านก็ต้องไปดูกันแล้วแหละว่าที่ท่านใช้มาได้รับผลกระทบอะไรยังไงหรือเปล่าหรือ ว่าที่เหลืออยู่ยังยังจะใช้ต่อไหมดังอืม

การร้องเรียนให้ตรวจสอบเมจิกสกินเรื่องทำความผิดต่างๆเนี่ยนะครับก็มีมานานพอสมควรแล้วไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็เพิ่งจับกันนะครับ
ตำรวจเขาก็ไล่เรียงในการหาพยานหลักฐานกันมานะครับเดี๋ยวเราย้อนไปดูกันหน่อยนะครับว่าความเป็นมาอย่างไรนะครับ
ปฏิบัติการบุกจับผู้ผลิตเครื่องสำอางเครือข่ายเมจิกสกินในครั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
มีผู้เสียหาย สามสิบ กว่าคน มาร้องเรียนที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา แล้วก็ตำรวจปคบด้วย ว่าบริษัทเมจิกสกิน ทำความผิดตามพรบอาหารและยา
ความผิดตามพรบเครื่องสำอาง
นอกจากนี้ยังพบว่าผู้บริหารของบริษัทก็มีพฤติกรรมโน้มน้าวให้สต๊อกสินค้าเอาไว้ปริมาณมาก
สำหรับคนที่จะมาเป็นคนขายเป็นตัวแทนของเขา
พอลูกค้ามีอาการแพ้จากผลิตภัณฑ์ก็ไม่ช่วยตัวแทนนะ
คือหนีปัญหาเลยเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง

แล้วผู้เสียหายก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยนะครับ
หลังจากนั้นหกมีนาคม
ทนายรณรงค์แก้วเพชร ก็นำผู้เสียหายไปแจ้งความที่กองปราบราม
โดยอ้างว่าบริษัทนี้มีพฤติกรรมหลอกลวงผู้บริโภค
จำหน่ายสินค้าปลอมสวมออยสวมโรงงาน
มีพฤติกรรมหลอกคนให้มาร่วมลงทุนจำหน่ายสินค้า
ผู้เสียหายเนี่ยหลายพันคนทั่วประเทศ
มูลค่าความเสียหายนับร้อยล้านบาท

ผู้เสียหายก็มาร้องทุกข์กันอีกครั้งหนึ่ง

มีพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองพบตรที่มารับเรื่องนะครับ
แล้วก็จัดตั้งเป็นชุดทำงานสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง
พบว่าบริษัทนี้ผลิตสินค้าประเภทเครื่องสำอางยี่ห้อดังหลายประเภท
โดยสินค้าจะใช้เครื่องหมายออยปลอม
ติดเครื่องหมายการค้าผิดประเภท
และผลิตภัณฑ์นั้นก็ไม่ได้คุณภาพด้วย
กระทั่ง ยี่สิบเอ็ด เมษายนพลตำรวจเอกวิรัชัยพร้อมกับตำรวจกว่าร้อยนาย
ทั้งจากนครบานนะครับ
ตำรวจสืบสวนสอบสวนจากตำรวจท่องเที่ยวนะฮะ
ไปเจอสินค้ากว่าร้อยรังพร้อมกับอุปกรณ์การผลิต สมุดจดสูตรสินค้าที่ผลิตสินค้านะฮะ
แล้วก็สินค้าที่ผิดกฎหมายแล้วก็ยึดไว้เป็นหลักฐานนะครับ
เจ้าหน้าที่ยึดเงินสดได้สิบเก้าล้านบาท
แหวนทองคำห้าสิบสามวงรถเบ้นหรูมูลค่ายี่สิบเอ็ดล้านบาท
ก็ยึดไว้ตรวจสอบนะครับผู้ต้องหาอ้างว่า
เงินสดที่พบสิบเก้าล้านบาทในจำนวนนี้สิบหกล้านบาท
เป็นเงินที่เตรียมนำไปจ่ายให้กับผู้ผลิตสินค้า
ที่ได้มาจากการสั่งซื้อสินค้าอีกกว่าสามล้านรวมทั้งแหวนทองห้าสิบสามวง
เป็นเงินที่ใช้ในการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าตอบแทนผู้ที่รีวิว
สินที่ยึดได้เจ้าหน้าที่ปปงก็จะไปตรวจสอบว่าเข้าข่ายการฟอกเงินหรือเปล่า
และหากตรวจสอบว่ามีคนไหนที่เป็นผู้ถือทรัพย์สินแทน
มีคนอยู่เบื้องหลังอีกเดี๋ยวก็ต้องดำเนินคดีนะครับ
เพราะว่าไปตรวจบัญชีเนี่ยพบว่ามีเงินหมุนเวียนกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทสำหรับเครือข่ายนี้นะ
ไม่น้อยเลยนะคะถึงต้องใช้กำลังตำรวจกว่าร้อยนายในการลงพื้นที่แต่ละจุด
พื้นที่ที่ลงเนี่ยนะคะก็มีตั้งแต่กรุงเทพมหานครลงไปเก้าจุด
นครราชศรีมาอีกสามจุดปฐุมธานีหนึ่งจุดชนบุรีอีกหนึ่งจุด
เพราะว่าต้องไปตามจับผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยแปดคนด้วยกัน ครับ
คนนี้เนี่ยจับมาได้แล้ว หก คนด้วยกันนะคุณผู้ชม
ซึ่งตอนนี้มีหมายจับในฐานความผิดร่วมกันช่อกงประชาชน
ไล่เรียงรายชื่อของผู้ต้องหาคุณผู้ชมฟังกันเลย
มีนางวรรณภาพวงศลค่ะเป็นหัวหน้าทีมคนนี้แหละหน้าตาแบบนี้
จากนั้นนายกรพวงศลสามีของนางวรรณภาทำหน้าที่ดูแลเรื่องการเงิน
มีนายพินิติติรนวัตถุพรทำหน้าที่เป็นผู้วางกลยุทธ์
นายมายสิทธิ์สว่างธรรมรัฐทำหน้าที่เป็นการจัดโรงเรียนสอนรวย

ชื่อมันต้องดีหน่อยมันจะได้ดูว่าเออสอนแล้วรวย
และนี่เลยมีนายกษิตวอนชิงตัน

จากนั้นมีนางสาวธนันพรบุญโยสิต
แล้วก็นางสาวตรีชดาใจสบายเจ้าของแบรนด์ตรีชดา
และมีนางสาวมัธุรสแดงสำริทคนนี้
ทำหน้าที่เป็นผู้สั่งผลิตแล้วก็จัดจำหน่าย

ส่วนกรณีเรื่องของดาราและเน็ตไอดอลเนี่ย

เพราะอย่างที่บอกไปออยเขาก็บอกมาแล้วว่า

ซึ่งเชื่อว่าคุณผู้ชมก็เห็นกันตามท้องตลาดเยอะอยู่เหมือนกันนะ
โดยผู้ต้องหากลุ่มนี้เนี่ยจะถูกแจ้งข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชน
และอาจจะต้องเข้าข่ายมีความผิดตามพระราชบัญญัติอาหาร

กราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กระทำผิดกฎหมายฐานผลิตเพื่อจำหน่ายอาหารที่แสดงฉลากไม่ถูกต้อง
โทษปรับไม่เกินสามหมื่นบาท
รวมถึงอาจจะโดนผลิตอาหารเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
โทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
และยังมีโทษผลิตเพื่อจำหน่ายอาหารปลอม
กรณีแสดงสลากเพื่อลวงหรือพยายามลวงให้ผู้ซื้อเข้าใจผิดในลักษณะพิเศษว่าได้รับเลขสารบบอาหาร
สถานที่ผลิตแห่งนี้ ซึ่งโทษจำคุกก็จะมีตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบ ปี แล้วก็ปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาทนะคะ ส่วนพระราชบัญญัติเครื่องสำอางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็กระทำผิดกฎหมาย
ฐานผู้จดแจ้งผลิตเครื่องสำอางไม่ตรงตามที่ได้จดแจ้งไว้
โทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะ
ก็แปดคนนะครับจับวันแรกที่เข้าครั้งใหญ่เนี่ยได้
นะฮะวันนี้มอบตัวอีกสามที่ตำรวจบอกนะครับเหลืออีกสองนะฮะ
บางคนหนีไประยองนู้นนะครับ
มาดูกันหน่อยนะครับว่าสินค้าในเครือข่ายนี้เนี่ยไปมาแล้วเนี่ยนะครับ
ตกลงมูลค่าความเสียหายนี่กว่าห้าร้อยล้านบาทนะครับ
ว่าหลักร้อยล้านเนี่ยก็คือห้าร้อยล้านบาทนะครับ
บอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานขยายผลถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง
โดยไม่ถูกตรวจสอบเลยพร้อมกับมีเงินหมุนเวียนนับพันล้านบาทนะครับ
ผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นผู้ค้ารายย่อยที่นำผลิตภัณฑ์ไปจำหน่าย
โดยหลงเชื่อตามที่บริษัทอ้างว่าสินค้ามีออยเอาไปขายได้เลย
พอไปตรวจสอบกับออยบางคนเขาก็ตรวจสอบนะไม่ใช่ว่าเขาแบบไปเชื่อง่าย
ก็เจอเลขไม่ตรงกันตรวจสอบลงลึกลงไปพบว่าสินค้าส่วนใหญ่ถูกสวมเลขออย.
ใช้เลขออยผิดประเภทนะครับ
ล่าสุดมีผู้เสียหายกว่า ห้าพัน คน
ว่าจะมีผู้เสียหายไปแจ้งความร้องทุกข์ที่กองปราบเพิ่มอีก
ส่วนมูลค่าความเสียหายตอนนี้คาดว่าเกินกว่าห้าร้อยล้านบาท
จากทีมการขายพวกสินค้าสวมออยเนี่ย ตั้งแต่เป็นข่าวทุกครั้งที่เป็นข่าว
มีเหยื่อติดต่อมาหาผมตลอดเลยแล้วมีในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ
ผมจะบอกอย่างเดียวว่าใครเสียหายใครถูกช่อโกงใครถูกหลอก
ให้ไปรวมตัวกันที่กองปราบ กองปราบเขาจะมีสำนวนคดีนี้อยู่แล้ว
ก็ไปรวมกันเป็นผู้เสียหายกับเขาไปเป็นโจทย์ร่วม
เฉพาะวงเงินที่ติดต่อเข้ามาเกินกว่าห้าร้อยล้านบาทแล้วนะครับ
อืม สูงนะฮะวงเงินทนายรณรงค์ยังชี้แจงเรื่องของคดีความว่า
ข้อหาคดีนี้นะครับผู้เสียหายแจ้งความที่กองปราบไว้
คือข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชนนะฮะผู้ต้องหาทุกคนก็โดนข้อหานี้นะครับ
ขณะที่คดีนี้ยังมีเรื่องของเหล่าดาราหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงมาเป็น
เซนเตอร์โฆษณาสินค้าทนายรณรงค์บอกว่าอยากให้ตำรวจกองปราบ
เรียกมาด้วยเรียกมาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับ ค่ะ
อายัดทรัพย์สินของผู้ต้องหามาให้ได้ทั้งหมด
เพื่อป้องกันการเปลี่ยนถ่ายจ่ายโอน
รวมถึงใครที่ฝากทรัพย์สินของผู้ต้องหาทั้งแปดคนเอาไว้

ก็ให้ดำเนินคดีข้อหารับของโจรไปด้วย
ของโจรมาจากการกระทำความผิดฐานช่อกง
เราก็อยากให้มีการสอบพยานเพิ่มเติม

คุณมีส่วนได้เสียกับบริษัทนี้เพียงใดหรือไม่
หรือว่าคุณมีส่วนแบ่งจากการขายด้วย
คือผมอยากให้มันมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย

และที่ไปรับจ้างโฆษณาเนี่ยคือจะยังไง

คือเขาอยากให้ไปดูทั้งระบบไง

ถ้าใครเห็นว่ามีคนขายสินค้าแบบอวดรวยในเฟซบุ๊ก
โพสต์เงินสดทองคำเป็นกอง

ยังไงให้ใช้วิจารณญาณเอาไว้ก่อนนะครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะถูกหลอกกันนะฮะ
คือตอนนี้ต้องบอกว่าคนพุ่งเป้าไปที่ดารา
แล้วก็เน็ตไอดอลที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าเหล่านี้เยอะ
อ่านทั้งคอมเมนต์ในไลน์ของคุณผู้ชม

บอกว่าดาราก็ควรต้องออกมารับผิดชอบด้วยนะ

คุณออกมาโฆษณาคุณใช้บางทีอาจจะไม่ได้ใช้จริง
แต่ก็คุณก็ทำให้คนมีส่วนอยากจะซื้อไปใช้

ทีนี้ที่น่าตกใจก็คือคุณผู้ชม
แหล่งข่าวผู้จัดการดาราคนนึง
เขาพูดกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าแทบจะไม่มีดาราคนไหนในประเทศนี้เลย
ที่ไม่เคยโฆษณาให้กับผลิตภัณฑ์นี้
ไอ้ผลิตภัณฑ์ทั่วไปเนี่ยคงมีกันเยอะ
คือต้องความหมายคือดาราเกือบจะทุกคนในประเทศนี้โฆษณาให้ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ

เขาพุ่งเป้าไปแบบ
มีชื่อเสียงมาโชว์ ดูตามรูปสิ

ดาราตลกนางร้ายนางเอกพิธีกรพี่ม้าอย่างนี้
คือมาทุกสายเลยนะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยแหละ
แล้วก็ไม่ใช่ดาราที่เล่นละครเรื่องสองเรื่องดาราดังทั้งนั้นเลยค่ะ
ลงอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเองกันทั้งสิ้น
แต่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาเพื่อขอข้อมูล
จากกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยดาราเองก็ถือว่าตกเป็นเหยื่อเหมือนกันนะ
ก็อยากให้สังคมให้ความเป็นธรรมกับศิลปินดารากันด้วย
จากข่าวนี้นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย
แต่ว่าคือมาตรฐานในการที่เราเนี่ยจะรีวิวเนี่ย
เราต้องดูก่อนเลยว่ามีอย.ไหม
เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้ว
เราจะรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเขาปลอมเลขอย.ขึ้นมาเนี่ย
ตัวของดาราเองเนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลย
เพราะคือเขาก็ถ้าแบบทำผิดกฎหมายมาตั้งแต่ต้น
หลอกเรามาตั้งแต่ต้นเราเป็นผู้เสียหาย
แล้วเขาก็ เหมือนกับบอกว่ามี ดาราคนอื่นที่เคยทำงานกับเขา
ซึ่งเขาก็บอกชื่อมาเต็มไปหมดเลย
เราก็มีความรู้สึกว่าอ่าโอเค
สินค้าตัวนี้นี่คือน่าจะน่าจะเชื่อถือได้
ก็อยากจะฝากทางไทยรัฐนะครับว่า ค่ะ

เราก็ต้องดำเนินการให้ถึงที่สุด
เพราะว่า ท้ายที่สุดเราเป็นคนเสียทั้งหมดเลย
เขาบอกว่าเขาก็ตกเป็นเหยื่อเหมือนกันนั่นแหละ
คือหน้าที่เขาเขาเองก็เขาก็ตรวจสอบแล้วเหมือนกัน
อันนี้คุณเมย์เคยรีวิวด้วยเหรอโอ้โห

สองเดือนก่อนค่ะดาราสาวเมพิชชี่หรือเมพิชชนาธิ์นี่แหละ
เคยถูกชาวเน็ตกระหน่ำต่อว่านะคะเรื่องรีวิวสินค้าผิดกฎหมาย

ก็เลยออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจเลยบอกว่า
เธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เหล่านี้เลย
และบอกด้วยว่าให้สินค้าพวกนั้นเนี่ยเลิกนำภาพเธอมาแอบอ้างขายได้แล้ว

ต้องบอกก่อนว่าเราคือดาราที่จะมีคนมาให้เรารีวิวอย่างนี้

ฉะนั้นตรงเนี้ยเออเมเมเมเมื่อมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็บอกเลยว่าเราไม่สบายใจ ทีนี้เราก็บอกเขาว่าเออเราเราเราเราไม่สบายใจเราขอลบทิ้ง อะยังมีอีกค่ะ มารุ่นเล็กปันปัน ปันปันสุทัศตากับสายป่านอภิญญา ผู้จัดการดาราเนี่ยเขาก็ออกมาบอกนะคะว่าสองคนนี้ก็เคยรีวิวสินค้าเหล่านี้ครับ อืม
เราก็สอบถามไปว่าแล้วรู้ไหมว่าสินค้าที่เคยรีวิวเนี่ยผิดกฎหมาย
ผู้จัดการดาราเขาก็บอกว่าก็เพิ่งรู้หลังจากที่เป็นข่าวดัง

เป็นขั้นตอนตามปกติเหมือนกับสินค้าแบรนด์อื่นนั่นแหละ
คือผู้จัดการเขาก็เห็นเหมือนกับที่คุณเพชรจ้าพูดไง

รวมถึงตามข้อตกลงเขาโพสต์สิบห้าวันแล้วเขาก็ลบทิ้ง
แต่ว่าถ้าเจ้าหน้าที่อยากจะเรียกไปให้ข้อมูลอะไรเขายินดีทำตามทุกอย่าง
ไม่ได้มีความกังวลด้วยเพราะว่าไม่มีใครมีส่วนรู้เห็นกับผลิตภัณฑ์นี้

ผู้จัดการคุณแพทย์นะก็ยืนยันผ่านทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าวเหมือนกันว่า
คุณแพทย์ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับสินค้าดังกล่าว
ถึงแม้จะเคยรับจ้างรีวิวอาหารเสริมให้ก็ตาม
แล้วก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ให้ความร่วมมือถ้าเจ้าหน้าที่เรียกพบด้วย
ฝ่ายดาราหมดไปไปดูฝ่ายเน็ตไอดอลกันบ้าง
หนึ่งในนั้นก็คือออฟฟี่แม็กซิมนะคะ
เป็นเจ้าแม่วงการรีวิวสินค้าเลยล่ะ
เขาก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเหมือนกันว่า
พอรู้ข่าวแล้วเนี่ยช็อกช็อกมากช็อกเลย
เพราะส่วนตัวแล้วไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
แต่ก็รับรีวิวไปตามที่เจ้าของสินค้าเขาบอกมา

ก็เขาจ้างมาตามนี้ข้อตกลงตรงกันเราก็ทำให้

แต่ถ้าเจ้าหน้าที่จะเรียกไปสอบสวนก็ยินดีให้ความร่วมมือเหมือนกันค่ะ
คือมองในมุมของดารานักแสดงเขาก็เหมือนกับว่ามีคนมาจ้างอะนะ
พูดกันตรงมีคนมาจ้างเขาก็รับสินค้าเขาก็ไม่ได้ไปตรวจสอบว่า
มีออยไม่มีออยถูกต้องไม่ถูกต้อง

แต่ว่าเรื่องนี้ผมว่ามันจะย้อนไปถึงกรณีที่ก่อนหน้านี้เคยมีข่าว

พวกเหล้าเบียร์ห้ามโฆษณาชวนเชื่อ

เขาก็รับมาแล้วก็ถ่ายรูปโพสต์คู่ซึ่งตรงนั้นกฎหมายมันชัดแล้วว่าทำไม่ได้
แต่เรื่องนี้ผมว่ามันจะทำกันให้เป็นมาตรฐานยังไง
ว่าดารานักแสดงคนมีชื่อเสียงเราจะรับสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งในการรีวิวในการโฆษณา
ถ้าไม่ใช่แบรนด์ดังที่มันเชื่อถือได้อยู่แล้วเนี่ย
อย่างพวกนี้โลกออนไลน์เดี๋ยวนี้มันใช้สื่อกันเยอะไงเราจะทำยังไง
มันจะตรวจสอบยังไงได้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีมาตรการควบคุมกำกับดูแลยังไง
คนส่งมาเยอะเหมือนกันนะว่าแล้วผลิตได้ไงอะ
ซึ่งตัวของคนที่จะรับงานเองเนี่ยก็ต้องมีความรับผิดชอบในส่วนหนึ่งด้วยนะ
คุณก็จะอ้างอย่างเดียวว่าไม่ได้ว่าก็ไม่รู้เขาจ้างมาก็รีวิวอย่างนี้
อันนี้ก็ไม่ได้มันก็ต้องมีมาตรฐานตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับ